ก่อนชมเกมในคู่นี้นะครับในช่วงสักเวลาประมาณหกโมงเย็นเนี่ย
เดี๋ยวไปดูสถิติกันหน่อยนะครับว่าการเจอกันของทั้งคู่เป็นอย่างไรระหว่างไทยกับบาเรนครับ
มีหลายสถิติให้น่าสนใจนะครับแต่ไปดูกันหน่อยไทยกับบาเรนนะครับ
ถือว่าทั้งคู่เจอกันเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอครับ
ถ้าดูสถิติรวมทั้งหมดแล้ว เจ็ด ครั้งเนี่ย ไทยชนะ หนึ่ง เสมอไป สี่ บาเรนชนะ สอง ครั้ง ซึ่งก็ยิงได้ เจ็ด ประตูแล้วก็เสียไป เก้า ประตูนะครับ
นั่นคือสถิติของทั้งสองทีมในการเจอกันแบบนี้ครับทั้งการยิงได้แล้วก็การเสียประตูให้กันและกันนะครับถือว่าสูสีอยู่พอสมควรแต่คู่นี้ก็ หนักไปทางเสมอ
แล้วก็ที่สำคัญการเจอครั้งล่าสุดคือวันที่ ห้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย ผลปรากฏว่าทั้งคู่ก็เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ไทยนำก่อนครับจากการยิงของจักรพันธ์พรสัยก่อนที่จะโดนตีเสมอในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ
แล้วก็ชนะเกาหลีเหนือไปสี่ประตูต่อศูนย์ถือว่าเหนียวแน่นด้วยเพราะว่าไม่เสียประตูเลยนะครับ
ขณะที่ผลงานของบาเรนที่ผ่านมาพบทีมจากอาเซียนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับที่เคยเอาชนะบาเรนสองประตูต่อหนึ่งหรือว่าอุ่นเครื่องเสมอกันในปีที่ผ่านมาหนึ่งต่อหนึ่ง
ก็เป็นผู้เล่นในชุดเอเชียนคลับชุดนี้ดังนั้นจึงมีโอกาสเช่นกันที่ไทยจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ
ก็คือทีมในย่านนี้เคยทำมาได้มาแล้วฉะนั้นวันนี้ไทยก็มีโอกาสว่าอย่างนั้นเถอะ
ในอดีตที่ผ่านมานะครับไทยก็เคยมีโค้ชชาวไทยเนี่ยพาทีมลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคลับ
ย้อนกลับไปก็คือโค้ชหลังชาญวิทย์ผลชีวินที่คุมทีมชาติไทยในปี สองพันเจ็ด
และพาทีมชาติไทยเก็บได้สี่คะแนนนะครับก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของโค้ชไทยนะครับ
ว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลรายการสำคัญเช่นเดียวกับโค้ชคนนี้นะครับ
ที่เพิ่งถูกแต่งตั้งขึ้นมาแทนก็คือโคชโตยศิริษักยอดย่าไทยที่เป็นโค้ชชาวไทย
นัดที่เหลือด้วยนะครับให้เก็บชัยชนะให้ได้แล้วก็ถ้ายิงได้เนี่ยเขาบอกว่าให้ลูกละห้าล้านเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
ต้องติดตามกันในวันนี้ว่าไทยกับบาเรนจะเป็นอย่างไรนะครับ